ความคืบหน้าเกี่ยวกับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่ง
นะฮะผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบหกปีนะครับ
คลิปนี้ฮะ คือเธอเนี่ยต้อง หนีหัวซุกหัวสุนมาจากบ้านพักที่อยู่กับสามีที่สกลนคร
มีลูกเล็กเดือนกว่าแต่ในสภาพที่แบบโอ้โหจำความอะไรไม่ได้

ความคืบหน้าเรื่องนี้วันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
เดี๋ยวเราติดตามให้แต่ว่าไปดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ
ตีมือไหน ฮะ หลายมือแล้ว ได้ไปหาหมอพอตีกันแล้วได้พาหลายมื้อแล้ว
ไปหาหมอบ่ ได้ไปหาหมอบ่ เดี๋ยวไปหาหมอหรือยัง
เคยไปหาหมอไป
ซื้อได้บ่ ซื้ออหย่าง ฮะ
ของซื้ออย่างลูก ฮะ หนูซื้ออย่างลูก หืม หนูซื้ออย่างนี้ล่ะ ฮะ ซื้อยังก็
ซื้อเล่นก็ได้ซื้อเล่นซื้อยัง ชื่ออะไรคะ?
จำชื่อเจ้าของได้บ่ ลูกซ้ายนี่ ซื้อหยังลูก
ซื้อหยังนี่เอา จำชื่อลูกชายได้บ่เนี่ย น้องหยัง
น้องหยัง น้องคอปเตอร์ นี่ครับผู้หญิงคนนี้น้องสาว
ของผู้หญิงคนนี้ได้โพสต์คลิปนี้เพื่อขอความเป็นธรรม
เรื่องของคดีความให้กับพี่สาวบอกว่าพี่สาวถูกสามี
ซ้อมอย่างทารุณนะครับ คือมาเจอเนี่ยในสภาพ
ก็คือแทบไม่เป็นผู้เป็นคนอะถูกซ้อมจนบาดเจ็บ
แบบนี้จำอะไรไม่ได้เลยชื่อตัวเองก็จำไม่ได้
ตอนนี้มีคนถามชื่อพ่อชื่อแม่ก็จำไม่ได้
แผลทั้งตัวนะฮะไม่ใช่แค่ใบหน้าที่ท่านเห็นเท่านั้น
นั้นนะครับ จำได้ก็แค่ชื่อของลูกชายที่
คอปเตอร์ที่น้องบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับลูกชาย
อายุเดือนเศษนะครับตอนที่หนีออกมาจากบ้าน
ของสามีเนี่ยอุ้มมาด้วย นะแล้วมีคนไปเจอ เหตุการณ์ ค่ะ
นี้เกิดขึ้นสามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
นะครับท่านผู้ชมครับแม่ของผู้หญิงคนนี้บอกว่า
ลูกสาวของเธอชื่อเหม๋ยอายุยี่สิบหกปีนะฮะถูกสามีสามี
ชื่อนายสุรเทพปาณวิเศษอายุสามสิบเจ็ดปี
นายสุรเทพหรือว่านายเทพ
แล้วเหม๋ยก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
คือเรียกว่าถูกทำร้ายจนจำอะไรไม่ได้เลยอะ
นะครับ เหม๋ยเนี่ยหนีออกมานะฮะหนีนายเทพมานะครับหอบลูกอ่อนที่เพิ่งคลอด
อายุแค่เดือนสิบสองวันออกมาจากบ้านในสภาพพูดจาไม่รู้เรื่อง
มีแต่อาการหวาดภาวะแล้วชาวบ้านไปเห็นเข้า
ก็เลยแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ท่านก็เห็นเหมือนกับในคลิปนะตอนที่มีคนไปช่วย
คือแม่บอกว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว
แม่มารู้เนี่ยคือเห็นเขาส่งต่อคลิปกันไปในโลกโซเชียลนะ
เห็นพร้อมเราท่านนี่แหละค่ะ ถูกต้องนะครับ
แต่น้องสาวของคนเจ็บเนี่ยเขาเป็นคนโพสต์

ยังจำไม่ได้เลยว่านี่คือลูกตัวเอง

แต่จำเสียงได้ เสียงเนี้ย
เสียงจากในคลิปเนี่ยนี่คือเสียงของลูก
ก็เลยตามไปดูที่โรงพยาบาล

อาการปางตายไม่มีสติ
จำไม่ได้แม้กระทั่งแม่
มีแต่อาการหวาดภาวะตลอดเวลา

ควบคุมตัวนายสุรเทพ

มาตรวจร่างกาย การตรวจร่างกาย

ตอนแรกปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะคะว่าไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ใช่ปัสสาวะสีม่วง

ภาษาผัวเมีย แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นตามคลิปที่เห็นเหมยแบบโอ้โหสะบักสบอมร่างกายฟกช้ำไปหมด
เขาไม่รู้เรื่องเขาไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไร มากมายครับ เราก็เลี้ยงลูกอยู่ด้วยกันอยู่ที่บ้านครับใช่แต่
ถ้าทำร้ายอะไรกันเนี่ยถ้าผมเป็นผู้ชายนะผมก็ทำร้ายยิ่ง
ผมก็ตีกันอะไรกันเพราะผัวเมียเนาะครับ ผมก็ผิดจริง
ผมก็รับรับผิดในส่วนนี้แต่ส่วนอื่นผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ
บอกว่าเล็กน้อยเนี่ยผมเคยทำ
คือความจริงจะเล็กจะน้อยก็ทำให้ได้นะฮะใช่ล่าสุดเช้าวันนี้พันธุ์ตำรวจเอก
สุนันสร้อยสุดภูมิกับการสพพังโคนบอกว่าพนักงานสอบสวนได้นำตัวนายสุรเทพ
ไปขออำนาจศาลจังหวัดสกลนครฝากขังแล้วนะครับ
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากยังต้องสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
ประเด็นที่ต้องสงสัยนะฮะตอนนี้แจ้งข้อหาเบื้องต้นกับนายสุรเทพ
สี่ข้อหาคือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ข้อหากักขังหน่วงเหนียวมีข้อหาการใช้ความรุนแรงในครอบครัว
และข้อหาเสพสารเสพติดนี่ฮะสี่ข้อหา
ซึ่งวันนี้ศาลก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัวนายสุรเทพค่ะ
เมื่อเช้าวันนี้พนักงานสอบสวนนำตัวนายสุรเทพไปที่บ้านพัก
ที่ตำบลไฮห่องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครด้วยนะครับ ค่ะ
ไปตรวจค้นไปหาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของที่ซ่อนของยาเสพติด ว่านอกจากเสพแล้วเนี่ย
อ่าจะมีลักษณะการค้าการขายหรือเปล่า นะฮะ ค่ะ
ไม่เจอยาเสพติดนะครับไม่พบนะ ซึ่งนายสุรเทพเนี่ยบอกว่า
เขาเนี่ยยอมรับว่าเขาเสพยา แต่ที่เห็นว่าเขามีเงินมีทอง
สร้างบ้งสร้างบ้านเนี่ยมันมาจากธุรกิจทำเครื่องสำอางเกี่ยวกับ
เครื่องสำอางผิวขาว ไม่เกี่ยวกับการค้ายาเสพติด
ไม่ได้ค้ายาเสพติดเห็นไหมผมมีบ้านเนี่ย
สร้างบ้านหลังใหญ่มีเงินมีทอง
ผมไม่ได้ค้ายาเสพติดผมเสพแต่ผมไม่ได้ค้า
ถ้าผมทำธุรกิจคือเครื่องสำอางผิวขาวนะฮะ
การตรวจค้นเจ้าหน้าที่ก็เลยยึดของที่น่าจะใช้ในการทุบตีภรรยา
นะฮะไม้กวาดเข็มขัดหนังอะไรพวกนี้นะครับนายสุรเทพสารภาพว่า
ใช้เข็มขัดใช้ไม้กวาดนี่แหละทุบตีภรรยา
แม่ของนายสุรเทพ บอกว่าความจริงแล้วเรื่องนี้ มันก็เป็นเรื่องผัวเมีย
นะเป็นเรื่องผัวเมียทะเลาะกัน ไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่โต

น้อยเพิ่นก็บ่มีปัญหาหยังอารมณ์เพิ่นก็บ่แห้งรุนแรงแม่นบ่ อืม บ่ดอก
บักเทพน่ะมันใจดีแท้

ก็มีคนให้ข้อมูลอีกใช่ไหม ใช่ค่ะคือในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
ตำรวจคัดค้านการประกันตัวทีนี้ก่อนหน้านี้ค่ะน้าของนายเทพเนี่ย
ก็คือนางจุรีรัฐนินเลิศสมพลคุณผู้ชม
ได้นำหลักทรัพย์เป็นเงินเป็นโฉนดที่ดินเก้าไร่
ไปยื่นประกันที่ศาลนะคะแต่ว่าที่สุดแล้วศาลก็ไม่ให้ประกันตัว
เพราะกลัวว่านายเทพคนนี้จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
หรืออาจจะไปข่มขู่พยานได้ คุณน้าของนายเทพเล่าต่อบอกว่า
ตอนนี้มีความรู้สึกกังวลใจนะเพราะหลานเองก็ไม่เคยถูกจองจำมาก่อน
หลานบอกว่าอยากพูดคุยกับเหม๋ยถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะตอนนี้นายเทพคนนี้ถูกสังคมโจมตีอย่างหนัก
จนทำให้นายเทพน้อยเนื้อต่ำใจ ส่วนอนาคตนายเทพจะไปคืนดีกับเหมย
หรือไม่อย่างไรก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของทั้งคู่เรื่องของผัวเมีย
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นคุณน้าบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
หลานชายทำจริงไม่จริงแต่หลังจากเกิดเรื่องครอบครัวของฝ่ายนายเทพเนี่ย
ก็พยายามแล้วนะพยายามไปหาฝั่งครอบครัวของน้องเหม๋ย
แต่เขาก็ไม่ให้พบ เขาก็ไม่ให้เจอตัว
เขาก็ธรรมดาเนาะเขาไม่เคยเข้าเรือนจำหรือยังเขากะ
คือก็เป็นของธรรมดานิดหน่อยหรือก็ต้องมีบ้างล่ะ
ก็เฮาก็บ่ฮู้น้ำจิตใจเขาเนาะเฮาเหลียวเมืองเขาเขาก็ดีอยู่
แต่จิตใจเขาเขาอาจจะขึ้นไปหรือไม่ขึ้นแต่เขาไม่รู้

ได้ขออย่างไม่ได้ขออย่างก็บอกว่าให้เฮ็ดให้เรื่องเอาออกไปแน่แค่นั้น
ก็บ่หูน้ำข่าวแล้วยายก็บ่ได้สัมผัสลูกหลานถึงว่าลูกหลานไปเสพ
ยาหรือบ่เสพยายบ่รู้เลยเด้อเรื่องนี้เด้อ
หรือเขาอาจจะเสพหรือไม่เสพยายก็ไม่รู้
พอยายก็อยู่ทางนอกหรือเขากลุ้มใจหรือเขาอาจจะมาเสพ
ดำข้างดำใดหรือจังใดยายก็บ่ฮู้เพราะว่ายายบ่ได้อยู่กับ
ถ้ายายอยู่กับยายอาจจะหูเดี๋ยวนี้ยายอยู่ฝุ่นในบ้าน
ยายบ่รู้เรื่องน้องว่าเขาสิกินหรือไม่กินยายบ่รู้เรื่องเลยตัวนี้
ยายสิเว้าแก้ต่างน้องบ่ได้แก้ต่างหลานบ่ได้เพราะว่ายายบ่ฮู้
ไปสองครั้งเขาไม่พูดด้วยเขาไม่เจรจาด้วย
เขาบอกว่าไม่อยู่เขาบอกว่า
เขาบอกว่าแบบบ่บ่อยู่บ่หนีจะอยู่ใสบ่รู้จักบ่หูบ่เห็น
เขาจะตอบเขาไว้จังซี่ ทางทางทางฝ่ายหญิงน่ะ
แต่เขาก็ไปแล้วสองครั้งเขาก็เหมือนเดิมก็พูดเหมือนเดิมไม่รู้ไม่เห็น
เขากีดกันบ่ให้เขาคุยบ่ให้เขาเจอบ่ให้เขาเว้าหยัง
คุณผู้ชมครับเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
นายเทพเนี่ยเขาสารภาพแบบนี้
บอกว่าผมทำร้ายก็เล็กน้อยนะไม่เคยก่อเหตุอย่างอื่นนะ
บังคับเสพยงเสพยาตามข่าวที่ออกมา
จนเขาเนี่ยหลอนไปหมดจนต้องหนีหัวซุกหัวสุนออกมา
คนที่จะเล่าความจริงได้ดีที่สุดก็คือผู้หญิงคนนี้นะฮะ
แต่วันแรกที่เธอหนีออกมาแล้วมีชาวบ้านไปพบ
แล้วแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะตามเจอญาติพี่น้องเจอแม่เนี่ย
ก็อย่างที่ท่านเห็นก็ไม่อยู่ในสภาพที่จะพูดอะไรได้
พูดจาก็ไม่รู้เรื่องจำอะไรไม่ได้เลยค่ะณตอนนั้นน่ะ
ชื่อตัวเองยังจำไม่ได้จำได้แต่ชื่อลูกชายวัยหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนสิบสองวัน ค่ะ อ่าว่าชื่อคอปเตอร์
แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรอฟังนะครับ
เพราะว่าผลการตรวจร่างกายแล้วก็การรักษาอาการเบื้องต้นของน้องเหม๋ยเนี่ย
ออกมาแล้วนะครับ ผลการตรวจร่างกายของน้องเหมยนะครับ
พบว่ามีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย นายสุรเทพก็มี นะ ค่ะ
เหม๋ยก็มีนะครับแต่มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องเหม๋ยนะครับ
หลังจากที่เหม๋ยถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาล
ตอนนี้อาการดีขึ้น มีนักจิตวิทยาได้เข้าไปพูดคุยด้วยแล้วนะครับมีคุณ
แล้วแม่ก็มาเปิดเผยนะครับแม่บอกว่า นี่ก็เพิ่งได้ยินจากปากของลูกสาวเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
คุณแม่บอกว่าลูกสาวบอกว่าถูกสามีบังคับให้เสพยาเสพติด
เพื่อให้เกิดอารมณ์ในขณะร่วมรักหรือมีเพศสัมพันธ์ ค่ะ
หากไม่ทำตามจะถูกทุบตี

คลอดลูกได้ห้าวันนะ
คือผู้หญิงคลอดลูกได้ห้าวันคุณโรสลิน
แต่ว่านายสุรเทพเนี่ยก็มาบังคับแล้ว
บังคับว่าต้องมีเพศสัมพันธ์ด้วย

ใช่เดี๋ยวฟังนะครับที่คุณแม่ได้เปิดเผยนะครับ
สัมภาษณ์วันนั้นแม่ก็นั่งอยู่ด้วย

ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย

ถ้าบังคับก็ถ้าไม่ทำก็ตี

ห้าวันผัวก็นอนด้วย
จ้ะก็คือจะขัดขืนไม่ได้ค่ะ

ถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้เขาจะทำร้ายร่างกาย
ครับที่แม่เปิดเผย
ค่ะนะทีนี้เราก็พยายามตามข้อมูลหลากหลายฝ่ายนะครับ
คุณผู้ชมเราไปถามเพื่อนเพื่อนของนายเทพ
เล่าบอกว่าจริงแล้วนายเทพเนี่ย
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเมียมาแล้วนะ ค่ะ อืม อ่า
เดี๋ยวเรื่องเพื่อนเนี่ยจะเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
แต่มีรุ่นพี่นะรุ่นพี่ของเหม๋ยนะครับ
รุ่นพี่ของเหม๋ยเนี่ยเปิดเผยว่า
น้องเหม๋ยมักจะถูกในเทพทำร้ายร่างกาย

ที่ในเทพบังคับให้น้องเหม๋ยเสพยาเสพติดนะ
ทั้งที่บ้านแล้วก็ตามสถานที่ต่าง
ที่ในเทพกับเหม๋ยไปเที่ยวด้วยกัน
วิธีการก็คือบังคับกรอกปากนะฮะ
เอายาเสพติดกรอกปากหรือไม่ก็ผสมใส่น้ำหวานให้เหม๋ยกิน
ถ้าเหม๋ยไม่ยอมกินไม่ยอมเสพยาจะถูกทำร้ายร่างกาย
ไม่เว้นแม้แต่ตอนที่เหม๋ยตั้งท้อง น่าเศร้าใจมากนะ
แล้วก็ยังกล้าบีบคอเหม๋ยด้วยในตอนนั้นตอนที่เหม๋ยตั้งท้อง
โดยที่ในเทพไม่กลัวเลยว่าลูกในท้องจะได้รับอันตราย ค่ะ
เพื่อนของเหม๋ยที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยนะครับบอกว่าเหม๋ยเคยพยายามที่จะเลิกกับในเทพด้วยนะครับ
แต่ว่าถูกในเทพข่มขู่เอาไว้เธอเคยคิดแล้วก็ปรึกษากับเพื่อน
ว่าจะพาเหม๋ยไปบำบัดยาเสพติดแต่ก็ไม่กล้าเพราะกลัวว่าในเทพจะมาทำร้าย
ส่วนประเด็นที่ในเทพอ้างว่าน้องเหม๋ยต้องการให้เขาทุบตีเอง
เพราะว่าน้องเหม๋ยเนี่ยชอบการมีเพศสัมพันธ์แบบซาดิต
เขาก็ต้องทำตามที่ภรรยาต้องการอันนี้นายสุรเทพอ้างนะครับ
แต่ภรรยากลับไปบอกใครต่อใครว่าถูกตัวเองทำร้าย
ประเด็นนี้ เพื่อนรุ่นพี่ของน้องเหม๋ยยืนยันเลยนะครับว่าไม่เป็นความจริง
อันนี้ไม่จริงเลยนะครับสำหรับในเทพนั้นที่ผ่านมานอกจากเหม๋ยแล้ว
ยังมีภรรยาเก่าของในเทพที่ก็เลิกกันไปเพราะเคยถูกในเทพทำแบบนี้เหมือนกัน
ทำเหมือนทำกับเหม๋ยเลยจนเขาทนไม่ไหวแล้วก็เลิกไปแล้วนะฮะก่อนหน้านี้ก็มี ก็ ไม่ได้แค่บังคับที่บ้าน นอกสถานที่ก็มีบ้านที่บุรี
ก็มีไปเที่ยว อย่างเงี้ยน้องได้ไปเดินอยู่ในป่า อันนี้มีหลักฐานนะพี่น้องเป็นคนพูดเอง อ่าถ้าไม่เสพก็เหยียบหัวมันแล้วก็มี
ครั้งหนึ่งที่แบบว่า เอากาน้ำร้อนฟาดหัวมันจะเอามีดแทงมัน ค่ะพี่ ที่บอกว่าบดอะไร ใช่ ก็เอาละลายน้ำแล้วให้น้องกินถ้าน้องไม่กินก็ตีน้อง ค่ะพี่ เห็นว่ามีกับกรอกปากสิบเม็ดนี่จริงไหมครับ อันนี้ก็อันนี้เขาเล่ามาก็คืออาจจะเป็นเพื่อนนะคะพี่ก็คือแบบว่า เออเอายากลับกรอกปากสิบเม็ดอะไรเงี้ย
แล้วเหมยมันก็คายทิ้งแต่ก็เอามาผสมน้ำให้เหมยกินเหมือนเดิม
เรื่องปืนนี่ไม่มีนะคะ แต่ถ้าใช้อาวุธอย่างอื่นจะเป็นมีด อ่าอย่างเงี้ยที่บอกว่าเนี่ย
เอากาน้ำร้อนฟาดหัวมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี
กาน้ำร้อนฟาดหัวเอาเข็มขัดตีหรือจับน้องทุ่ม
ก็ตอนที่น้องท้องเจ็ดเดือนน้องมาคุยกับแม่หนู
กำลังกินข้าวกันอยู่เนอะก็คุยก็มันไม่รู้มามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ลงเตียงนี่คือท้องเจ็ดเดือนนะคะแล้วตั้งแต่ไปอยู่กับผู้ชายคนนี้คือน้อง
เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปก็คือพฤติกรรมไม่ปกติ มากลับมาทีไรก็ คือเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดคือติดต่อกันวันที่สิบสามมกราแล้วก็หายไปแล้วก็มาติดต่อกันอีกประมาณที่ยี่สิบ ยี่สิบหก ยังไงครับผม เดือน
ธันวาก็โดนตีเหมือนกันหัวแตก
เพราะว่ามันขู่ทำร้ายครอบครัวค่ะแล้วล่าสุดก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้
ก็มันไปทุบกระจกที่ร้านที่ร้านส้มตำน้องเหมยร้านส้มตำน้องเหมยนี่คือเหมยทำมาตั้งนานแล้วไม่ได้เกี่ยวกับนายเทพ
ค่ะเป็นตึกของหน่วยเองอะไรเองไม่ได้เป็นสินสมรสอะไรเลย
อันนี้เป็นของเหม๋ยเองตั้งแต่ตั้งแต่เหม๋ยยังไม่ได้คบกับนายเทพ อืม
นี่เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของน้องเหม๋ยที่ให้ข้อมูลกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
คือนายสุรเทพเนี่ยเขาก็ตกเป็นผู้ต้องหาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปแก้ข้อกล่าวหาต่างนะครับ
อ่าก็เป็นคำกล่าวอ้างที่ผู้ที่เขาบอกว่าเคยเห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้เราฟังอ่า
ถ้านายสุรเทพบอกว่าไม่จริงอันนี้ก็ต้องไปชี้แจงไปแค่แก้ข้อกล่าวหากับทางพนักงานสอบสวน
ใช่ค่ะแต่ทีนี้มีประเด็นที่น่าสนใจเมื่อสักครู่ที่เพื่อนรุ่นพี่ของน้องเหม๋ยบอกว่า
ก่อนหน้านี้เมียของนายเทพคนก่อนเนี่ยก็ถูกทำคล้ายกับที่น้องเหม๋ยโดนเนี่ย ใช่ครับ
เราก็เลยไปสอบถามเพื่อนของนายเทพค่ะไปรู้ประวัติมาแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมน่าสนใจนายเทพเนี่ยก่อนหน้านี้มีเมียมาแล้วสองคน
เรานับจากที่ว่ามีลูกด้วยกันนะ เมียคนแรกค่ะ ครับ
เราพยายามติดต่อไปแต่ติดต่อไม่ได้ย้ายที่อยู่ไปที่อื่นแล้ว
เมียคนแรกเนี่ยมีลูกด้วยกันกับนายเทพสองคน
แล้วลูกก็อยู่กับนายเทพด้วย ส่วนเมียคนที่สองชื่อว่าโบค่ะ
ก็แยกทางกันเพราะนี่เมียคนที่สองเพราะถูกทำร้ายร่างกาย
น้องโบเนี่ยหรือว่าคุณโบเนี่ย มีลูกด้วยกันหนึ่งคนกับนายเทพ
ลูกอยู่กับนายเทพนะคะแล้วก็ตกลงกันว่าตอนที่มีการแยกทางกันเนี่ย
นายเทพจะเอาทรัพย์สินจากการขายครีมร่วมกับเมียคนเอ่อเมียคนที่สอง
ไปทั้งหมดส่วนโบเนี่ยจะเอาชื่อครีมไปขายต่อ
ไปทำมาหากินอะไรกันว่ากันไปนี่คือแชทไลน์ที่นายเทพได้มีการคุยกับ
คุณโบซึ่งเป็นเมียคนที่สองนะคะ อันนี้เป็นแชทไลน์ที่ทีมข่าว
เราคุยกับคุณโบนะคะได้ข้อมูลมาแบบนี้ จากนั้นค่ะคุณผู้ชม
เราก็ไปคุยกับอีกหนึ่งคนน้องบีตันน้องบีตันเนี่ย
เป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่คบกับนายเทพคบได้สักประมาณสองเดือน
แล้วนายเทพก็มาเจอน้องเหม๋ยเลยเลิกกับบีตัน
มาคบกับน้องเหม๋ยแบบเต็มตัวแล้วก็มีลูกด้วยกันทีมข่าวค่ะ
ตามหาบ้านของอดีตภรรยาทั้งสองคนของนายเทพที่ได้มีการเลิกรากันไปแล้ว
เพื่อไปสอบถามว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าก่อนหน้านี้ตอนที่คบกันเนี่ย
เคยถูกนายเทพทำร้ายร่างกายและบังคับให้มีการเสพยาเสพติด
โดยมีข้อมูลว่าบ้านของอดีตภรรยานายเทพเนี่ยอยู่ในตัวอำเภอพังโคน
บ้านของเมียคนแรกเปิดเป็นร้านขายอะไหล่รถจักรยาน
ส่วนคนที่สองอยู่ในบ้านจัดสรรซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านเมียคนแรก
แต่พอไปค่ะคุณผู้ชมไม่พบอดีตภรรยาของนายเทพทั้งสองคน
เราก็เลยพยายามติดต่อไปที่คนที่สองอีกครั้งหนึ่งผ่านทางไลน์
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะหรือว่าคุณโบเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวก็ตอบกลับมาว่า เรื่องของเธอกับนายเทพน่ะมันจบไปนานแล้ว
ไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรใดกับนายเทพอีกต่อไปเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่ลดละความพยายามค่ะ
เดินทางไปยังหมู่บ้านดอนตาน ไปสอบถามจากแฟนเก่าของนายเทพหรือคุณบีตันเนี่ย
เป็นผู้หญิงที่คบก่อนที่จะมาเจอกับคุณเหม๋ยเนี่ยนะคะครับคุณบีตันบอกว่า
คบหากับนายเทพจริงได้สักประมาณ สองถึงสาม เดือนรู้จักกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
ตลอดเวลาที่คบหากับนายเทพเธอไม่เคยถูกทำร้ายร่างกาย
หรือถูกบังคับให้เสพยาเสพติดถึงแม้นายเทพจะเสพยาเสพติด
แต่นายเทพก็ดีกับเธอมากถามว่าดียังไง
เคยซื้อทองและจ่ายเงินค่าหมอลำมาให้เล่นที่หมู่บ้านที่เธออยู่ด้วย
ส่วนเรื่องที่นายเทพเลิกลากับภรรยาแล้วมาคบกับเธอนั้นเธอก็ไม่รู้
เพราะไม่เคยยุ่งเรื่องส่วนตัวของนายเทพ
เราถามที่มันเป็นข่าวปัจจุบันล่ะเธอบอกว่าข่าวที่เกิดขึ้น
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าข้อเท็จจริงเป็นมาเป็นไปยังไง
แต่แต่ถ้าไม่ใช่นายเทพไปทำแบบนั้นกับคุณเหม๋ย
ที่เขาฟกช้ำดำเขียวไปทั้งตัวแล้วใครจะเป็นคนทำ

อันนี้ที่บีตันแฟนเก่าบอกนะ แต่ก็รู้จักคบหากับนายเทพแค่สองสามเดือน ใช่ค่ะ

ทางคดีความก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับแต่ก็แน่นอนว่าน้องเหม๋ยเธอถูกทำร้ายถึงขนาดนี้เนี่ย
มันต้องมีคนทำอะ คือถ้าไม่ได้ทำตัวเองเนี่ยมันต้องมีคนทำ แต่ใครจะทำเท่านั้นแหละนะครับ
นายสุรเทพก็มีสิทธิ์ที่จะแก้ข้อกล่าวหากันต่อไป